ทุกผู้ชมครับมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งเห็นแล้วต้องบอกว่าน่ากลัวจริง
คนที่โพสต์เนี่ยเป็นคนเจ็บ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยคือภรรยาใหม่ของสามีที่อยู่ด้วยกัน
แต่สามีเขาก็เลิกกับภรรยาเก่าไปแล้ว
แต่ภรรยาเก่าเนี่ยยังตามราวีอยู่ยังไม่จบยังไม่สิ้น
ถึงขั้นนัดเธอท้าไปเจอกัน
เธอก็ไปไปถึงเนี่ยโอ้โหทำไมมากันเยอะจัง
เลยบอกเอางี้ตัวต่อตัวดีกว่านะไหนก็มาแล้วตัวต่อตัว
แต่ระหว่างที่ตัวต่อตัวกันเนี่ยฝั่งภรรยาเก่าชักกันไกลขึ้นมา
แล้วจ้วงแทงใส่เนี่ยจนเธอแบบเจ็บหนักเลยนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ช่วยไม่ได้นะ เขาลุงก็ตบเลยไปเถอะ ไม่มีการลุมทั้งสิ้นอะกระชาก อย่าอย่าอย่าอย่าอย่า เออ นี่ นี่นี่อย่าอย่าลุก ลุก เออเอาเอา โอเคโอเค

เลือดออกแล้วเลือดออกแล้วยอมเปล่าเลือดออกแล้วฝั่งเนี้ย พอแล้วเลือดหนูออก โอเคพอแล้ว เดียวปล่อยเดียวปล่อยเดียวปล่อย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
โอเคจบ โอ้โหนี่ฮะ คือคนอยู่เยอะมากจริงจริง
แต่ไม่มีใครห้ามสักคนเลยเหรอคะ ทีแรกเนี่ยคือส่งเสียง
เชียร์ด้วยซ้ำ ฝั่งภรรยาเก่าคือเสื้อดำลายขาวนี่ฮะ โอ้โห
ที่เอากันไกลจ้วงแทงไปเนี่ย ฝั่งคนที่โพสต์คลิปคนเจ็บ โอ้ย
ก็คือเสื้อดำล้วนเนี่ย ค่ะที่กางเกงแถบขาวเนอะนะคนเจ็บ
ดูเหมือนว่าตอนแรกที่เธอบอกเอาตัวต่อตัวก็ได้นะ
เธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝั่งมีอาวุธ ก็ต่างคนก็ต่างจิกผมใช่ไหม ค่ะ ใช่
ผมก้มหน้าแต่จังหวะนั้นเนี่ย เธออาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกอะไรกระแทกเข้าไปที่ศีรษะ
อ่าเพราะว่ามองไม่เห็นนะก้มหน้ากันอยู่ทั้งคู่ อ๋อ มันอาจจะยังชาชาอยู่ด้วย
แต่เพื่อนคนอื่นเนี่ยไม่รู้เพื่อนใครเป็นเพื่อนใครนั่นแหละ
คงเห็นแล้วว่าฝั่งของเนี่ยฝ่ายภรรยาใหม่เนี่ย เนี่ยมีกันไกลอยู่ในมืออะ เลือดเริ่มไหลแล้ว
คือมีคนพูดออกมาว่าพอแล้วพอแล้วเลือกเขาออกแล้วทำไมไม่เข้าไปห้ามกันคะ
แล้วถึงมาจับแยกโอ้โห แล้วมีถามตอนท้ายด้วยนะว่ายังไงเนี่ยเลือดเขาออกแล้วจะพอหรือยังจะจบได้หรือยัง เนี่ย
เพิ่งเข้ามาตรงเนี้ย ซึ่งจังหวะจับแยกแล้วเนี่ย คือเหมือนกับว่าฝั่งภรรยาใหม่ที่ถูกแทงไปแบบโอ้โหหลายทีเนี่ยนะ โอ้ยคุณ
กันไกลนี่ทั่วตัวทั้งถูกแทงถูกกรีดถูกขวดเนี่ยอาจจะยังชาอยู่ เธอยังเดินเนี่ยฮะ นี่คือสภาพของเธอนะครับทุกผู้ชมครับ อืม โอ้โห

ถูกต้องฮะคือเห็นแบบนี้เนี่ย
โชคดีนะที่เธอไม่เจ็บหนักกว่านี้นะ

เพราะถ้าดูจากคลิปถือว่าแทงเข้าไปแบบที่ศีรษะนี้ไม่ยั้งเลยนะ
ใช่ใช้คำว่ารัวแบบไม่ยั้งเลยเหมือนเอามือทุบ
แต่ว่าในมือคุณถือกันไกลแหลมอยู่อะ
คือถ้ามันเป็นแบบโอ้โหคมลึกแบบยาว

เธอโพสต์คลิปนี้นะครับ
พร้อมกับบอกว่าผู้หญิงที่ทำร้ายหนูเนี่ย
เขาเป็นอดีตแฟนของสามีหนู
เขาตามด่าตามว่าตามแซะหนู
ด่าหนูไม่พอด่าแม่หนูด้วย
ท้าตบท้าตีตลอด ค่ะ
ถึงขั้นโทรมานัดหนูก็เลยไปตามนัด
พอไปถึงเนี่ยพวกเขามากันยี่สิบสามสิบคน
เหมือนตั้งใจจะมารุมหนู
หนูเลยบอกไปว่าขอตัวต่อตัวก็แล้วกัน

เขาก็ชักอาวุธขึ้นมาแล้วก็แทงใส่หัวหนู
จนน้องคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกเลือดไหลแล้วเลือดไหลแล้ว
แล้วก็จับแยกค่ะมารู้ตอนหลังยิ่งมาเห็นคลิปถึงรู้ว่าโอ้โห
ใช้กันไกลเลยเหรอไม่คิดว่าจะทำแบบนี้หนูเนี่ยไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ
กะว่าไปคุยกันเรื่องทุกอย่างจะได้จบไม่ต้องมาระรานกันอีก

เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเสาร์ที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ซอยรามคำแหงหกสิบ ดูแล้วก็ค่ำมืดนี่แหละ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราคุยกับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา
คุยกับทางฝั่งของคนเจ็บก่อนนี่ครับ เธอชื่อพิษินีชื่อเล่นชื่อสวนปาล์มนะ
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์
นี่เธอเปิดบาดแผลที่ศีรษะให้ดูนะครับวันนี้
ตามแขนด้วยยังมีร่องรอยที่ถูกกรีดถูกบาดอยู่นี่ที่ศีรษะนะครับ
คือแผลยังไม่หายดีแต่ก็ต้องมาทำงานโชคดีก็คือตอนที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ย
กันไกลมันไม่ไปเจาะเข้าไปในศีรษะจนแบบต้อง ต้องเย็บแบบเป็นแผลลึกอะ นี่ฮะ
เธอบอกว่าปมปัญหาเนี่ยมันมาจากการโพสต์ด่าท้าทายกันไปมา
ฝั่งคนที่ทำร้ายเธอเนี่ยคือภรรยาเก่าเนี่ยนะ
เริ่มก่อนอันนี้เธอบอกนะ ซึ่งอาจเป็นไปได้ที่ฝั่งนั้นไม่พอใจ
ที่เธอเนี่ยได้แต่งงานอยู่กินกับสามีเก่าของเขา
พูดง่ายคือฝั่งนั้นเขาจบไม่ดีก็เลยผ่านมาไม่พอใจเธอ
เพราะว่าเธอเนี่ยถึงขั้นแบบได้มาคบกับสามี
แล้วก็ถึงขั้นแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยอืมภรรยาเก่าเนี่ย
อันนี้เธอบอกกับเรานะครับ บอกว่ามีพฤติกรรมชอบใช้กำลังอยู่แล้ว
เคยใช้กันไกลเนี่ยทำร้ายฝ่ายชายมาก่อนด้วย
เขาก็เลยเลิกไม่อยู่ด้วยค่ะแล้วเคยใช้ไฟฉายเนี่ย
ฟาดหน้า คุณสวนปามเนี่ยจนหน้าเนี่ยแตกแล้วเป็นคดีความมาแล้วด้วย
ก่อนจะเกิดเหตุในคลิปนี้ค่ะแล้วที่ผ่านมาก็ชอบโพสต์ด่าทอเธอนะ
ด่าแม่เธอด้วยท้าตีท้าตบคือเป็นอย่างนี้มาสามปี
ตั้งแต่สามีแต่งงานอยู่กินกับเธอเนี่ยเป็นมาตลอด
จนวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์สิบสามสิงหาคม
เธอบอกว่าเธอทักไปถามว่าเออแหม่มันเป็นอย่างนี้มาตลอดเนี่ย
จะเอายังไง เพราะตอนนี้เนี่ยมันถึงขั้นด่าลามมาถึงแม่กันแล้ว
มันเกินไปแล้วรับไม่ได้ฝั่งภรรยาเก่าก็เลยบอกว่า
เอาอย่างนี้ขอตบเคลียร์ก็แล้วกัน จะได้จบเรื่อง
ก็โทรมานัดกันแล้วก็ไปเนี่ยฮะคืนวันเสาร์ที่สิบสี่อะ
ใช้คำว่าขอตบเคลียร์เหรอคะ อ่าไปที่ซอยรามคำแหงหกสิบแล้วก็เป็นอย่างในคลิปนั่นแหละ
คืออืม เอาสรุปยังไงเนี่ย เอายังไงก็พรุ่งนี้ไง
ชัวร์ใช่ไหมเพราะเห็นเงียบไงก็เลยแบบ มาถาม ให้มั่นใจก่อนไม่ได้เงียบหรอก
มั่นใจได้เพราะว่านัดคือนัด ชัวร์นะ เออที่ไหน
เนี่ยแถวๆนี้แหละสวนสน รู้จักป้าศาลพระพรหมอะ เออ
เออเดี๋ยวทักไป โอเค เออ มาแล้วอย่ามาเบี้ยวนะเป็นคนนัดเองอะไรเอง
ไม่เบี้ยวจ้ะ จ้า รอนะ จ๊ะ โอ เค เจอกันจุ๊บจุ๊บ
นี่ฮะสวนสนแถวนั้นก็เขาเรียกกันสวนสนคือซอยรามคำแหง
สิบอะค่ะรักนะเจอกันจุ๊บจุ๊บอะไรเนี่ย อ่า นะจ๊ะด้วยนะ
แล้วก็เป็นภาพเนี้ยครับท่านผู้ชมครับ คือวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอบอกว่าฝั่งภรรยาเก่าพอไปถึงเนี่ยนะโอ้โหมากันยี่สิบสามสิบคน
อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยขนาดมืดยังดูออกเลยนะคะว่าอยู่กันเยอะ
เหมือนตั้งใจจะมารุมนะเธอก็เลยบอกเอางี้ตัวต่อตัวก็แล้วกัน
จะได้จบเรื่องแล้วก็เนี่ยฮะก็เป็นไปตามภาพอีกฝั่งนึงเนี่ย
ถ้าเห็นในคลิปเนี่ยเธอแทบไม่ได้ตอบโต้อะไรเลย
เพราะว่าตอนนั้นมันเจ็บศีรษะไปหมดแล้ว

คือเจ็บศีรษะจนไม่มีแรงแล้ว
นะ หนูนี่เอาขาล็อกไว้เลยนะเนี่ยเพิ่งเห็น อืม ใช่เนี่ยฮะ
คือเธอบอกว่าเธอก็ไม่อยากเอาเรื่องถึงตำรวจถึงแจ้งความ
แต่ว่าหลังเกิดเหตุฝั่งภรรยาเก่าไม่เคยมาขอโทษ

บอกว่าแม่เขาเนี่ยใหญ่โตสามารถเคลียร์ได้หมดไม่กลัวเรื่องคดี
เธอก็เลยตัดสินใจเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์เพื่อร้องขอความเป็นธรรม ที่ทำให้ทนไม่ไหวที่ต้องนัดก็คือเขามาด่าแม่หนู คือแบบประมาณว่าหนูโอนเงินให้แม่อย่างเงี้ยเขาก็มาบอกว่าเอ้าทำเป็นไงอะคุณแม่ช็อตเหรออะไรอย่างเงี้ยเอ้าพี่มันขึ้นอะตอนนั้นอะคือแบบเราทนไม่ได้แหละแต่เคลียร์ก็แบบ มันต้องมี
การอะไรตบตีกันแน่นอนแต่คือเราไม่คิดถึงขั้นที่เขาต้องพกกันไกลมาทำแบบนั้นนะคะเขาเป็นคนที่ชอบ ด่าคนอื่นไปทั่วพี่
แต่คือพอแบบมีเรื่องจริงก็ชอบใช้ของแบบนี้ตลอด

ตอนนั้นก็ใช้ไฟฉายทุบหน้าเขาที่ยังเป็นคดีอยู่ตอนนี้
เขาเหมือนอารมณ์ร้อนผู้หญิงคนนั้นนะคะ

แฟนหนูก็ไม่ได้ทำอะไรมั้งค่ะที่เขาเล่าให้หนูฟังนะ
ซึ่งแฟนเราที่เลิกกับผู้หญิงคนนี้

แล้วเราไม่แปลกใจแล้วจะมายุ่งกับเรา ใช่ค่ะ

แล้วหนูไปเคลียร์มาแล้วนะพี่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาใช่ไหม
หนูก็ถือพวกเอกสารแล้วไปที่บ้านเขา

วันนี้เราได้คุยกับฝั่งของภรรยาเก่าด้วย

คู่กรณีของคุณสวนปามเขาคุณนาเดียนะ

แต่ว่าฟังคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อย

คนที่อยู่ในเหตุการณ์คือตอนที่เขากำลังตบตีกันนั่นเหรอคะ?
นั่นแหละอยู่เลยนั่นแหละนะเธอบอกว่าอย่างนี้
คือจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรหรอกนะ
อย่างตัวเธอเองเนี่ยเป็นเพื่อนของฝั่งเพื่อนของนาเดียภรรยาเก่าด้วยนะ
เป็นเพื่อนของเพื่อนฝั่งภรรยาเก่าอีกที
เอาเป็นว่ารู้จักกันนะรู้จักกันรู้จักกันนะครับ
คือนาเดียเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีนะ
แต่ทีนี้เหมือนกับตอนนี้ไปคบเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง

เป็นเพราะพบเพื่อนเพื่อนไม่ดีก็เลยกลายเป็นคนนิสัยเปลี่ยนไปเหรอคะ?
คือคนนี้เขาให้ข้อมูลกับเราอย่างนี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยเธอมองว่า
ที่สวนปามนะภรรยาใหม่ภรรยาปัจจุบันเนี่ยกับนาเดียภรรยาเก่าเนี่ย
เขามีปัญหากันเนี่ยมันคงไม่ใช่แย่งผู้ชายคนนี้
ผู้ชายที่เป็นสามีคนปัจจุบันคนนี้หรอก
เพราะตัวนาเดียเนี่ยเอาจริงนะเขามีแฟนใหม่แล้ว
เขาคงไม่ได้มาตามหึงหวงอะไรอดีตสามีเขาหรอก

แล้วสามีก็ไปเจอสวนปามเหมือนกับแรกมันอาจจะมีบ้าง

แต่ทีนี้นาเดียเขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้วนะ
แต่เหมือนกับมันยังติดปลายนวมกันอยู่ไม่เลิกสักทีตอบโต้กันไปมา

เนี่ยฮะ คือ แต่ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยเนี่ยตามคลิปเนี่ยเธอบอกว่า
ถ้านาเดียเนี่ยทำแบบที่คุยกันไว้คือตัวต่อตัว
แล้วไม่ใช้อาวุธเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรอก

แต่ปัญหามันเกิดคือไปพกอาวุธมาแล้วอาวุธเนี่ยไปทำร้ายเขา
เพราะว่าหนูว่ามันไม่แฟร์
ก็คือถ้าจะมีถ้ามีปัญหากันจริงมันก็ควรจะจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว

อืม ใช่ แล้วอย่างเรื่องปัญหาเนี้ยคือเขาไม่ถูกกันมาก่อนหรือว่าอะไร มันก็

ทางนี้เขาก็แคปเขาก็เก็บเก็บมาค่ะ
ที่ที่หนูเห็นที่หนูเห็นน่ะ
โพสต์กัดโพสต์แซะเนี่ยมันจะมีหลายเรื่องพี่มันก็จะแบบ
ดูถูกโพสต์ดูถูกโพสต์ว่าแบบว่า
จนแล้วยังโง่อีกอะไรนู่นนี่นั่น
ก็คือแบบอยากจะตบก็มาเลยอะไรคือแบบว่า
หลายเรื่องอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเรื่องดูถูกเรื่อง
แล้วก็มีที่เห็นก็จะมีโพสต์กัดไปยันแม่เขา
นี่ครับท่านผู้ชมครับอ่าก็
ท่านก็ส่งข้อความมาแสดงความเห็นกันเยอะนะ

บล็อกก็ได้อันเฟรนด์ก็ได้นะคะ
คือจริงไม่น่าปล่อยให้ยืดเยอะมาถึงสามปี
คือจริงตัดทิ้งไปเลยง่ายกว่า
แทนที่จะมาเจ็บตัวกันทั้งคู่แบบนี้นะคะ
เอาเป็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะ

คุณสุชาดาไปคุยกับนาเดียนะฮะ

เป็นคู่กรณีของคุณสวนปามนั่นแหละนะครับ อ่า ค่ะ
บ้านอยู่แถวรามคำแหงนี่แหละนะ

วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอยอมรับว่าเธอใช้กันไกล
จ้วงแทงใส่สวนปามเขาจริง

ที่ถูกสวนปามมาท้าทายแล้วก็ด่าทอแม่เธอด้วย

ฝั่งนู้นก็บอกว่าโดนด่าแม่

เธอบอกเธอไม่ได้แก้ตัวนะที่พูดเนี่ย

ทั้งโพสต์ทั้งแชทที่ฝั่งของสวนปาม
ที่เป็นภรรยาใหม่ของอดีตสามีเนี่ย

หนักสุดถึงขั้นตั้งกลุ่มไลน์
เชิญเพื่อนเก่าของเธอที่เคยมีเรื่องกัน

เอาเธอไปด่าเอาเธอไปบูลลี่ในกลุ่มอย่างสนุกสนาน
ส่วนประเด็นที่บอกว่าเธอชอบทำร้ายร่างกายอดีต
สามีที่เคยอยู่ด้วยกันเธอยอมรับว่ามันก็มีเกิดขึ้นจริง
แต่ทำไปเพราะจับได้ว่าสามีเนี่ยตอนนั้นเนี่ย แอบไปมีความสัมพันธ์
กับสวนปามภรรยาใหม่คนนี้ไงล่ะ
เรื่องคดีความที่ว่าเออเคยทำร้ายกันแบบ
ใช้ไฟฉายไปตีคู่กรณีเนี่ย

แต่ตอนนั้นเธอทำไปเพราะป้องกันตัว
ยืนยันว่าไอ้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างล่าสุดเนี่ยในคลิปนี้
ไม่ได้ต้องการแย่งผู้ชายคนนั้นกลับคืน
แต่มันเป็นปัญหาที่ยอมกันไม่ได้
เกี่ยวกับการที่มีปัญหาราวีกันมาตลอด
ก็มีแต่เขาเนี่ยแหละมาตามส่องเฟสหนูมายุ่งนู่นมายุ่งนี่หนูอะไรอย่างเงี้ยคอยจะโพสต์กัดหนูตลอดเวลาแล้วเขาก็แบบว่าตามส่องเฟซหนูหาว่าหนูโพสต์คำคมอะไรก็หาว่าไปจิกเขาไปกัดเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่คำคมอะไรก็ไม่ได้เหรอ อ่าแชร์นู่นแชร์นี่คือหนูก็ผิดเหรอ
เขาก็หาว่าร้อนลนไปว่าเขาไปว่าแม่เขาแล้วไหนคือ
หนูว่าแม่เขาอะไรหนูก็อยากจะเห็นเหมือนกัน

ถ้ามันคิดว่าเป็นมาขนาดนี้แล้ว

หนูก็มีแฟนของหนูใหม่ของหนูเหมือนกัน
หนูยอมรับก็คือกันไกลนั่นแหละพี่
แต่ว่าคือหนูไม่ได้แบบว่าเตรียมการอะไรมา
หนูจะไปต่อขนตามันคืออุปกรณ์ที่อยู่ในนั้นแหละ
คือหนูก็โมโหเขาเพราะเขาว่ามาด่าพ่อล่อแม่แบบ
เขย่าหนูมาเป็นเดือนพี่ถ้าหนูถามหน่อยดิ
ถ้าเกิดพี่โดนแบบว่าพ่อแม่พี่มาโดนด่าโดนจี้อย่างนี้
เป็นใครใครก็โมโหนะพี่พ่อแม่หนูไปเกี่ยวอะไรอะ
ก็ทางฝั่งนาเดียเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุในวันนั้น
ทางสวนปามก็ยังไม่จบนะฮะ
ยังมียกเครื่องเสียงมาก่อกวนที่หน้าบ้าน
มาพูดใส่ไมค์ต่อว่าถึงแม่ของเธออีกเนี่ยนะ

บอกว่าเธอก็ไม่ได้ออกไปแต่ว่าถ่ายคลิปเอาไว้

เนี่ยครับ
พี่อย่างนี้เราเป็นอา ลงอะไร ที่พาพวกมาสี่สิบห้าสิบคนไม่เห็นพูด
มึงเรียกมาใหม่ดิไม่รู้มึงเรียกมาใหม่
เออ

นี่ฮะฝั่งนาเดียบอกเนี่ยสวนปามนี่
เครื่องเสียงตะโกนใส่ไมค์เลย
ว่าแม่เธอว่าปล่อยลูกมาใช้กันไกลแทงหัวเขาได้ยังไงล่ะ

ส่วนแม่ของนาเดียเนี่ยได้เปิดข้อความที่เป็นโพสต์
เพื่อยืนยันว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย
เขาเอานาเดียกับแม่เนี่ยไปประจานเสียหายหาย
นะ คือแม่เองอะแม่บอกว่าแม่ก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันใหญ่โตหรอก
นะถ้าเคลียร์กันได้คุยกันได้มันก็จบ
เรื่องที่กล่าวหาว่าแม่ให้ท้ายลูกเนี่ย
บอกว่าแม่ใหญ่โตไม่กลัวเรื่องจะไปแจ้งคงแจ้งความ
ความจริงแล้วไม่จริงเลยแม่ก็คือแม่คนหนึ่งเท่านั้น
เวลาลูกมีปัญหาอะไรก็คอยแนะนำ
วันที่เขานัดตบตีกันเนี่ยเขาก็นัดกันเองตามภาษาเด็ก

คือมารู้อีกทีนึงก็เอ้าเป็นคลิปเป็นข่าวอะไรพวกนี้แล้ว
แล้วก็ไปแจ้งคงแจ้งความอะไรกันเนี่ยแหละ
มันน่าจะมีมันตั้งกลุ่มโดยที่มีบุคคลที่สาม
ที่เขาเคยมีเรื่องกับบ้านมะเขาเป็นคนมาอยู่รวมด้วย
มันเคยมีเรื่องเป็นคดีขึ้นศาลขึ้นฟ้องศาลกัน
ซึ่งมันมีเรื่องกันมาแล้วบุคคลคนนั้นอะ
กลายเป็นอยู่ในกลุ่มแปดคนเก้าคนนี้ด้วย
กลัวว่าเขาจะยุโยงน้องคนนี้ให้มามีเรื่องกับน้องคนนี้
ซึ่งคดีของน้องคนนั้นคือยังไม่จบมันยังอยู่ในชั้นศาล
เขาก็อยากจะยุโยงให้น้องมีเรื่องอีกเพื่อจะเพิ่มคดีให้น้อง
เขาก็จะว่ามะแบบว่ามีคนใหญ่คนโตอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าถ้ามี มันก็คงเรื่องไม่ใหญ่โตขนาดนี้
ซึ่งเราก็ไม่ได้มีคุณมาแบบไหนเราก็แก้ไขปัญหา
คือฟังแล้วสรุปแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาในครอบครัว
หรือความสัมพันธ์เชิงชู้สาว ภรรยาเก่าภรรยาใหม่อะไรทั้งสิ้น
ก็คือหมั่นไส้นะคะแซะกันผ่านทางโซเชียลผ่านทางออนไลน์

แต่ฝ่ายหนึ่งมามือเปล่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้อาวุธเท่านั้นเอง

นะฮะ คือจริงไม่ต้องพาดพิงกลุ่มเพื่อนยุโยงอะไรจริงเอาเอาง่ายอะ

เท่ากับว่าสองคนเขานัดกันเองก็คือสมัครใจกันร่วมทะเลาะวิวาส
คือล่าสุดเนี่ยฝั่งของคุณสวนปาม
ที่ถูกกันไกลแทงเข้าไปเนี่ยไปแจ้งความนะฮะ
ก็ต้องแจ้งค่ะอันนี้ทำร้ายร่างกายนะคะ
ตำรวจสอนอหัวหมากบอกว่าตอนนี้ก็รับเรื่องไว้แล้วนะครับ
กำลังตรวจสอบพยานหลักฐานต่างอยู่
ก็จากคลิปเนี่ยคือถ้าดูจากคลิปเป็นหลัก
ตำรวจบอกว่าก็ถือว่า เป็นการยินยอมมีเรื่องกันทั้งสองฝ่าย
อันนี้ต้องแยกก่อนนะตำรวจบอกว่าสอนอหัวหมากนะเจ้าของพื้นที่
เอาเรื่องที่ว่านัดมาตบมาตีกันก่อน

ถูกต้องแต่เรื่องที่อีกฝั่งหนึ่ง
เอากันไกลซึ่งคืออาวุธไปทำร้ายเขา

เดี๋ยวก็ต้องเรียกพยานในที่เกิดเหตุเนี่ยมาสอบปากคำ
แล้วก็ดูว่ามันเข้าข่ายแบบไหนยังไงทำร้ายร่างกาย
บาดเจ็บเจ็บหนักเจ็บมากเจ็บน้อยอะไรยังไง
ตรงนี้ก็ต้องแยกไปอีกกรณีหนึ่ง

หลายคนก็คือไม่มีใครเข้าข้างฝั่งไหนค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
มันไม่ควรใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาแบบนี้
ไม่ว่าจะชู้สาวไม่ชู้สาวหรืออะไรใดก็ตาม